ต่อกันที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมค่ะภาครัฐและประชาชนนะคะ
ได้ร่วมกันแห่น้ำสงฆ์พระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อประกอบพิธีสมโพธิอย่างยิ่งใหญ่ค่ะถือเป็นปฐมฤกษ์นะคะ
สำหรับงานสงกรานนุ่งผ้าเมืองปลอดเหล้าเบียร์
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัดน่าน
ติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์นะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดน่านค่ะเชิญค่ะ
ค่ะบ่อไฟดอกบริเวณด้านหลังของดิฉันนี้นะคะถูกจุดขึ้น
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาหลังเสร็จสิ้นพิธีสมโภชนำส่งพระราชทาน
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อนำน้ำส่งนี้นะคะไปส่องน้ำพระเจ้าทองทิพย์
เพื่อเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดน่าน

ขบวนแห่นำส่งพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี

ไปตามเส้นทางในเขตเทศบาลเมืองน่านอย่างยิ่งใหญ่
ก่อนมาสิ้นสุดที่วัดสวนตาลเชิญมาด้วยราชรถมิ่งมหามงคล
ที่จัดทำขึ้นเป็นปีแรกโดยมีประชาชนมารอโปรยดอกไม้
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาโดยราชรถนี้นะคะ
เป็นฝีมือของพระช่างฝีมือจากวัดสวนหอมและเยาวชนในเขตเทศบาลเมืองน่าน
จำลองมาจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติในกรุงเทพมหานครค่ะ
จากนั้นนะคะได้มีการประกอบพิธีสมโภชน้ำส่งพระราชทานอย่าง
ส่งพระเกียรติที่วัดสวนตาลแห่งนี้เพื่อนำน้ำสงนะคะไปส่งน้ำ
ค่ะ ในนามพระสงฆ์นิกรประชาชนชาวน่านก็รู้สึกปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งที่ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงพระราชทานน้ำสงกรานต์
เพื่อส่งน้ำพระเจ้าทองทิพย์เป็นเวลานานมาสี่ปีแล้วนะครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบนิกรชาวน่าน
เราก็ปลาบปลื้มแล้วก็ จงรักภักดีต่อพระองค์มาโดยตลอด แล้วก็ในพิธีงานสงกรานต์ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันพวกเราชาวน่านก็มีความปลื้มปิติที่วันนี้จะได้มาร่วมกัน พิธีสรงน้ำ
น่านนะคะก็ยังมีความผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์มา
อย่างยาวนานเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้า

บรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาสักการะพระเจ้าทองทิพย์
และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากระยานิวัฒนากรมหลวง
นราธิวาสราชนครินทร์ได้พระราชทานน้ำสงฆ์สืบต่อมา
จนถึงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ประเพณีสงการเป็นประจำทุกปีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมนะคะคงเคยได้ยินคำกล่าวค้าน
ถึงจิตกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์กระซิบรักบรรลือโลกที่โด่งดังไปไกลนะคะ
นอกจากนี้นะคะบนจิตกรรมฝาผนังก็ยังมีการถ่ายทอดเรื่องราว
วิถีชีวิตของบรรพบุรุษชาวน่านโดยเฉพาะเรื่องของการทอผ้า
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณวันทินีศรีเคนค่ะ
ผ้าสิ้นของผู้หญิงลวดลายที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์เมืองน่าน
ได้ถูกถ่ายทอดบนจิตกรรมฝาผนังวัดภูมิน
โดยนานบัวพันธ์ช่างวาดชาวไทยลื้อ
ได้รังสารวิถีชีวิตของบรรพบุรุษ
ทำให้เห็นถึงความเก่าแก่ของการทอผ้า
ที่อยู่คู่กับคนน่านมาอย่างยาวนาน
รูปเขียนส่วนมากถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะชี้ว่า
มีการแต่งกายแบบพวกกลุ่มไทลื้อ
มีทรงผมข้างบนนี่นะฮะขมวดปม
แล้วก็ดึงปลอยผมเล็กๆออกมาเป็นวงกลม
อันนี้ก็เป็นแบบแบบไทยลื้อ
แล้วก็มีอะไรที่สอดแทรกในในในหูเป็น
การเจาะรูหูของผู้หญิง ที่ที่เขาจะทำมาตั้งแต่อดีตนะฮะ
และภาพเขียนนี่เกิดในสมัยรห้า
ชาวไทยลื้อถือเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์ที่ลงหลักปักฐานอยู่ในพื้นแผ่นดินน่าน
ได้หลังสรรศิลปะลายน้ำไหลมาถ่ายทอดลงบนพื้นผ้าได้อย่างสวยงามตระการตา
เป็นลวดลายสายน้ำน่านไหลเลี้ยวเป็นเกลียวคลื่นที่สวยงามพลิ้วไหวสดใสมีพลังและเยือกเย็นเป็นมิตรมงคล
ลายน้ำไหลมันเป็นลายของเมืองน่านที่โดดเด่นเห็นลายหนึ่ง

น้อยนะเจ้าสำหรับภาคเหนือเฮานะเจ้าหลายที่
กับการใส่สีคือเป็นคลื่นน้ำขึ้นมา
ลักษณะนี่คือการจินตนาการของช่าง

เจ้า เอกลักษณ์ผ้าสิ้นลายน้ำไหล
มีที่จังหวัดน่านเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ถือเป็นสุดยอดของราชินีความงามของลายผ้าเมืองเหนือในปัจจุบัน
วันทินีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ลงพื้นที่ไปรายงานแล้วก็แต่งตัวด้วยชุด ผ้าไทย ครับ
เป็นการเล่นน้ำสงกรานเป็นการรายงานตามแบบวิถีไทย

ครับผมเป็นการสนองตอบนโยบายเป็นอย่างดีนะครับค่ะ